กรมประมงร่วมกับสมาคมประมงจังหวัดชนบุรี
จัดพิธีปล่อยพันธุ์กุ้งกุลาดำ
เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพันศา
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก

ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธาน
นายกเทศมนตรีเมืองศรีราชา
และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชนบุรี
พร้อมคณะศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์น้ำชนบุรี
หน่วยป้องกันและปราบปรามทะเลชนบุรี
รวมทั้งตัวแทนหน่วยงานต่างๆ
ร่วมกันปล่อยพันธุ์กุ้งแชร์บ๊วย
จำนวน สามแสนสองหมื่น ตัวลงสู่ทะเล
ที่บริเวณริมชายทะเลเกาะลอยเทศบาลเมืองศรีราชา
โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการตรวจสอบกุ้งที่จะนำมาปล่อย
ทั้งด้านความแข็งแรงและขนาดของกุ้งพันธุ์ที่จะนำมาปล่อยด้วย
เพื่อให้มีโอกาสรอดในท้องทะเล
เนื่องจากทุกหน่วยงานนั้นให้ความสำคัญกับสัตว์น้ำชายฝั่ง
ที่อาจจะสูญพันธุ์ได้